การนี้ก็สลดเหลือเกินนะครับเพราะว่ามีคุณแม่คนหนึ่งลูกเนี่ยอายุสองขวบ
ค่ะนะทีนี้นมหมดก็ต้องขี่จักรยานยนต์เพื่อไปซื้อนมที่ร้าน
อืมพอไปถึงร้านลืมเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องไปใช้รูดที่ร้าน
ค่ะก็เลยต้องขี่จักรยานยนต์เนี่ยย้อนกลับมาจะเอาบัตร
พอรู้ข่าวเอาลูกสะพ้ายเนี่ยเอ้าถูกรถชนเสียชีวิตเนี่ยฮะ
โอ้โหที่เกิดเหตุนี่น่าสงสารมากครับ

สามีนะฮะส่วนนี้คือแม่สามีครับทุกผู้ชมครับ สามีชื่อนายพุทธิพงษ์ชินรำอายุยี่สิบสี่นะฮะ
แม่สามีนี่ชื่อนางกมลพัฒน์อายุห้าสิบห้านะครับ นางร้องไห้กันนะครับ
ใครเห็นก็ สุดจะสงสารแล้วฮะ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวมาทวีชินตรำ
อายุสิบแปดปีนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานเนี้ยช่วงเที่ยงเที่ยงนะฮะ
ถนนสายสตึกจอมพระปากทางเข้าบ้านนกเกรียน
ไปชนจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงของนางสาวมาทวีนะฮะ
ทำให้เธอเนี่ยเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือสภาพรถกระบะนะครับ ด้านหน้านี่พังเสียหายนะฮะ
ส่วนกระบะของผู้ตายเนี่ยก็พังยับเยินเหมือนกัน
และนางสาวมาทวีก็เสียชีวิตอยู่กลางถนนนะครับตอนนั้น
เธอกำลังขี่จักรยานยนต์ไปนะฮะแล้วจะรีบกลับไปเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพื่อจะมาซื้อนมให้กับลูก
ที่นู่น ครับ ที่ร้านพอดีลืมบัตรก็กลับมาเอาบัตรแล้วก็ออกมาโดน อ๋อ เป็นเที่ยว

นางสาวมัธวีเนี่ยขี่จักรยานยนต์จากบ้านมานะครับแล้วก็มีแม่สามีคือนางกมลพัฒน์เนี่ย
ซ้อนท้ายมามากันสองคนครับเพื่อจะไปซื้อนมให้กับลูกสาวอายุสองขวบนะฮะ
ที่ร้านค้าห่างจากบ้านสักประมาณห้ากิโลเมตร
ไปถึงร้านนางสาวมาทวีก็เอ้านึกขึ้นได้
ลืมเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ที่บ้าน
ก็ต้องไปเอาบัตรที่บ้านก่อนก็ให้แม่สามีเนี่ยอยู่ที่ร้าน
แล้วช่วงที่กลับไปเนี่ยนะฮะเอาบัตรแล้วจะกลับไปที่ร้านเนี่ย
เอาบัตรเสร็จขี่รถออกมาถูกรถกระบะเนี่ยชน
นะครับนี่ฮะทำให้เสียชีวิตคาที่นะครับ
คนขับรถกระบะชื่อนายคาวีนามสกุลใหญ่เลิศอายุยี่สิบเก้าปี
เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเขาขับรถมาตามถนนสายสตึกจอมพระ
มาถึงจุดเกิดเหตุมีจักรยานยนต์คันหนึ่ง
พุ่งออกมาจากถนนเนี่ยอย่างกระทันหันก็เบรกไม่ทัน
พุ่งเข้าถนนมานะฮะออกมาจากซอยนะครับ
เขายืนยันว่าเขาเบรกไม่ทันนะ อันนี้คนขับกระบะเขาบอกนะครับ ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับ ที่บ้านของผู้ตายเนี่ย
ครอบครัวตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะฮะ
สามีก็ยังทำใจไม่ได้ คือลูกสาวเนี่ย
เมื่อวานนี้แม่จะมาซื้อนมที่ร้าน
ก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อน
วันนี้นมเนมอะไรก็ยังไม่ทันได้ซื้ออะ นะ ค่ะ
เดี๋ยวฟังนะฮะมีแม่สามีด้วยนะครับ

โดนชนแม่ก็วิ่งกลับมาหาเขาเลยก็

ยังเลยค่ะซื้อนมกล่องมาให้กินก่อนสำรอง

เขาตายก่อนแม่ก็เลยรีบกลับมาหาเขา

ยังไม่ได้รูดบัตรรูดอะไรเลยกลับมา

เข้ามาช่วยแล้วสามหมื่นค่ะ ค่ะ
อยากอ้อนวอนให้เขาช่วยมาดูแลอย่างนี้
คือสงสารลูกเขาเขายังเล็กอยู่เขายังกินนม
นี่คุณแม่ผู้ตายนะฮะส่วนคุณพ่อของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุฝันเห็นลูกสาวนะครับ คือพ่อบอกว่าฝันเนี่ยลักษณะลูกสาวเนี่ย
โอ้โหตัวดำดำแบบดำเหมือนถ่านเลยนะครับก็ยังถามลูกว่าเออทำไมหนูตัวดำแบบนี้ลูก
ลูกบอกว่าก็คนมันดำในฝันเนี่ยเหมือนกับพยายามดึงลูกขึ้นมาจากหลุมอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
แต่ก็ดึงไม่ขึ้นนะครับแล้วในฝันเนี่ย พ่อบอกว่าก็ฝันเห็นหลานด้วยฮะ

ผมก็ฉุดขึ้นมา ฉุดขึ้นมา แล้วก็สะดุ้งตื่นเลย ฉุดฉุดขึ้นมาจากไหนครับ ก็ความฝันก็

ไม่รู้มันเป็นอะไรผมก็ไม่ออกมัน

ครับเขาผมโทรมาบอกเขาบอกว่าช่วงนี้หนูจะไปไหนนะ
เขาก็บอกว่ามันก็แค่ความฝัน
ผมก็โทรบอกแม่เขาด้วยบอกว่าดูลูกเลยนะ

พ่อก็เลยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นเรื่องของลางบอกเหตุนะครับ

แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นลูกสาวเสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะเนี่ยตอนนี้ช่วยเหลือเบื้องต้นมาแล้วนะฮะ
ช่วยเงินเบื้องต้นกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตมานะครับ
เรื่องทางคดีเนี่ยตำรวจก็ดำเนินคดีกันต่อไป